มาดูเรื่องนี้กันค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวัดนะคะ
ซึ่งวัดนี้เนี่ยคือพระท่านเนี่ยท่านก็บอกว่า
จะมีผู้ชายอยู่คนนึงก็มาอาศัยอยู่ที่วัดทำงานช่วยวัดตลอดเวลา
ช่วงเช้าเนี่ยก็จะมาตามท่านเนี่ยไปเดินบินทบาทไปช่วยนะ
เหมือนเป็นเด็กวัดเป็นพระลูกวัดอย่างนั้น
แล้วก็ปรากฏว่าท่านก็บอกว่าเอ๊ะวันนี้จะออกแต่เช้าตรู่ไปบิณฑบาต
ตะโกนเรียกทำไมยังไม่ออกมาสักที
ปรากฏไปเจอว่ากลายเป็นศพค่ะ
แล้วเขามีเลือดออกปากออกจมูก
ลักษณะมันตายแบบแปลก
ทีนี้เขาก็เลยต้องญาติก็ติดใจนะคะว่าตกลงแล้ว
ตายจากอะไรถูกทำร้ายหรือเปล่า
ที่ตำรวจภูทรขลุงนะคะจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ไปตรวจสอบที่บริเวณสาราตรีวงที่วัดวันยาวบน
มีคนตายอยู่ตรงสาราตั้งศพ
ปรากฏไปเจอค่ะศพของคนเสียชีวิตก็คือ
นายสามารถมงคลธรรมอายุสี่สิบเอ็ดปี
สภาพเนี่ยนะคะเขาใส่กางเกงขายาวสีดำ

มีเหมือนเป็นสีดำคล้ำ มีเลือดไหลออกจากปาก
เบ้าตาขวาก็มีรอยเขียวคล้ำด้วย

แล้วก็ยังพบรอยเลือดเนี่ยกองเลือดอยู่ตรงนั้น
เป็นจำนวนมากชาวบ้านเล่าแบบนี้บอก
นายสามารถคนนี้ชอบดื่มเหล้าก็ไม่เห็นว่ามีลูกมีเมียนะ

แม่ของนายสามารถอยู่ต่างประเทศ
นายสามารถจะมาอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้

โต๊ะเก้าอี้เวลามีงานต่างของวัด

ท่านพระออสจันทธาโร

ก็เห็นยืนตั้งนานทำไมสามารถยังไม่มาก็เลยตะโกนเรียกแต่ไม่มีใครตอบรับ

ปรากฏเห็นนายสามารถนอนแน่นิ่งแล้วมีเลือดออกปากออกจมูก
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
ก็ยังพูดได้ทำงานอยู่เมื่อวานเมื่อวานนี้มีงานศพไงเขาก็ยังเดินช่วยเดินช่วยกวาดอะไร
ไป คนก็เห็นก็เมตตามันช่วยกวาดช่วยทำงานวัดเขาก็ให้มันวันละยี่สิบสามสิบบาทพระก็ให้มันให้มันทุกวันไม่เคยมีปัญหาไม่มีอะไรเลยเขากินเหล้าเขาก็อยู่ในสวนอยู่อะไรเนี่ยครับไม่เคยสร้างปัญหาภายในวัด
พระสุวิทย์ท่านก็ให้ข้อมูลน่าสนใจอย่างหนึ่งนะ
ว่าคือก่อนที่จะมาเจอนายสามารถเป็นศพแบบนี้
วันก่อนหน้าคือลักษณะเหมือนไอเป็นเลือดออกมา
แล้วพระท่านก็ถามแล้วว่าจะไปหาหมอไหมจะยังไง

ก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแน่
ตำรวจตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วตอนนี้มีการมอบร่างของนายสามารถให้โรงพยาบาลขลุงค่ะไปตรวจชนสูตรก่อน

เพราะยังมีข้อสงสัยเรื่องอะไร
เรื่องรอยเขียวช้ำที่อยู่ที่เบ้าตาซ้ายไปจนถึงคิ้วของคนตายนั่นเองค่ะ
ไม่รู้ว่าถูกใครทำร้ายมาหรือเปล่าประเด็นตรงนี้สิ
ต้องไปตรวจสอบว่ารอยช้ำเกิดจากอะไรนะฮะ ใช่ค่ะ